ครึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมติดตามข่าวเช้าไทยรัฐกันต่อนะครับ
มีเรื่องราวบนท้องถนนแล้วก็การไล่ล่ากัน
คือขับรถไล่ล่ากันที่ชนบุรีนะครับจนเกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็ทั้งคนที่ไล่ล่าและคนขับรถหนีเนี่ย

เหตุการณ์ขับรถไล่ล่ากันกลางเมืองชนบุรี
ตั้งแต่ถนนสุขุมวิทย์มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองชมบุรี
ก่อนจะเลี้ยวลงสี่แยกไฟแดงคีรีนคร
มุ่งหน้าแยกพับพลาประมาณห้าร้อยเมตร
จากนั้นรถเก๋งเกิดเสียหลักปีนขึ้นฟุตปาด
ส่วนคนขับรถเก๋งเป็นชายอายุประมาณสามสิบปี
ก็เปิดประตูวิ่งฝ่าความมืดหายไป
ส่วนรถที่ไล่ล่ามาเป็นรถกระบะอิซูซูสีบรอน

ได้อาศัยช่วงที่ชาวบ้านตกอกตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
แล้วก็ช่วงชุลมุนคนขับรถกระบะก็วิ่งลงจากรถ

ในที่เกิดเหตุก็เลยพบรถสองคันนี้
ก็คือรถเก๋งฮอนด้ามีโอสีขาวหมายเลขทะเบียน
กไก่รอเรือ หนึ่งศูนย์หกสี่ กรุงเทพ
สภาพรถด้านท้ายเสียหายอย่างหนัก
ล้อแม็กซ์หลังแตกปีนอยู่บนฟุตปาดนะครับ

ยังไม่พบสิ่งของผิดกฎหมาย
ก็ได้ยกรถไปไว้ที่โรงพักเพื่อตรวจสอบภายในรถ

มาสอบปากคำหาสาเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนรถที่ไล่ล่ามาเนี่ยก็มีเรื่องมีราวอะไรกันนะครับ
แล้วทำไมทั้งคนขับรถเก๋งและคนขับรถกระบะ
ถึงต้องหลบหนีไปนะครับ